เตือนภัยกันหน่อยที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะโจรอ้วนผอมค่ะ
ออกอารวาสในพื้นที่นะคะทำทีเป็นคนดีค่ะ
ขับรถตามประกบรถเก๋งแล้วก็บอกมีอะไรติดท้ายรถพี่ก็ไม่รู้
มีอะไรติดท้ายรถพี่ก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นคนที่ถูกเตือนเขาก็ต้องจอดสิคะ
พอจอดปุ๊บเท่านั้นแหละโจรอ้วนผอมเข้ามาชิงทรัพย์เลยค่ะ
ตำรวจภูทรอูทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปตรวจสอบเหตุชิงทรัพย
ริมถนนสายอูทองบ้านตีนเป็ดช่วงเย็นวานนี้เองนะคะ
ผู้เสียหายรายล่าสุดชื่อว่านางสาวน้ำทิพย์ของบ้านโค้งอายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
ยืนรอตำรวจในจุดเกิดเหตุและเธอไม่ได้ไปคนเดียวด้วยนะ
แฟนนุ่มก็ไปลูกชายก็ไปแล้วเธอก็เล่าให้ฟังว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถเก๋งคันนี้แหละมากับลูกสาวอายุลูกชายค่ะ
อายุหกขวบมากดเงินที่ตู้เอทีเอ็มแล้วกดไปเยอะด้วยค่ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทจะเอาไปให้แฟน
ทำงานรับเหมาก่อสร้างในตัวเมืองสุพรรณบุรีพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็มีรถเก๋ง ลักษณะเก่าเนี่ยนะเธอบอก
บรอนเงินขับมาประกบด้านข้างลดกระจกลง
แล้วก็ชี้ไม้ชี้มือบอกมีอะไรพันที่ล้อรถพี่ก็ไม่รู้
ข้างหลังอะข้างหลังอะเธอได้ยินแบบนี้เอ๊ะ
ตกใจสิคะมันมีอะไรพันอยู่หรือเปล่าจอดรถกะจะลงไปดูค่ะ
เปิดประตูเท่านั้นแหละคนร้ายก็ลงมาจากรถเช่นเดียวกัน
หน้ากากอนามัยสีดำโดยคนที่นั่งข้างคนขับ
เป็นคนผอมปรีเข้ามาที่เธอค่ะใช้มีดจี้เอว
แล้วก็บอกให้อุ้มลูกออกมาจากรถพร้อมขอกุญแจรถแต่เธอไม่ยอมให้
จากนั้นคนร้ายอีกคนซึ่งรูปร่างอ้วนเป็นคนขับ
คล้ำด้วยสวมหมวกด้วยตรงมาที่รถของเธอเปิดรถ
ค้นทรัพย์สินภายในรถแล้วหยิบเอาเงินสดห้าหมื่นสามพันบาท
เพิ่งกดมาน่ะเอาไปเลยขับรถหลบหนีไปทางตำบลสวนแตง
หลังเกิดเหตุเธอรีบโทรหาแฟนเลยค่ะแจ้งให้ตำรวจที่ป้อมสวนแตง
สกัดจับแต่ไร้วิแววค่ะซึ่งหลังจากนี้ตำรวจภูทรอ่างทอง
เร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดแกะรอยตัวคนร้ายต่อไป
ถ้าใครในพื้นที่นี้นะคะเคยถูกลักษณะนี้
ไปแจ้งความเพิ่มเติมก็ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า อ่างทองใช่ไหม อ่า